มาดูสองคนบันเทิงกันหน่อยค่ะแดนวรเวชและบีมกวีนะคะที่ได้ร่วมกันแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยการแสดงละครเทิดพระเกียรติและทั้งสองคนก็บอกว่าจะน้อมนำหลักคำสอนของพระองค์มาใช้ในการดำเนินชีวิตค่ะ
สองนักร้องนักแสดงหนุ่มแดนวรเวชและบีมกวีเดินหน้าทำหน้าที่ของคนบันเทิงด้วยการร่วมแสดงละครเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าเพื่อเป็นการถ่ายทอดหลักคำสอนของพระองค์ที่ประชาชนคนไทยได้รับรู้โดยเฉพาะเรื่องความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่ในหลวงทรงอยากให้คนไทยรักกันซึ่งส่วนตัวพวกเขาบอกว่า

แล้วก็พระราชกรณียกิจต่างที่ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศไทยอยู่ทุกวันนี้นะครับพยายามยึดคำสอนที่พ่อเคยสอนว่าให้เราเป็นไงอย่างละครเรื่องนี้ให้เรารักกันให้เราดีกันพยายามยึดคำสอนนั้นแล้วต่อไปประเทศไทยจะยิ่งเจริญขึ้นนะครับผมก็ตรงนี้คือสิ่งที่เราทำได้ในการระลึกถึงท่าน
ได้ มีโอกาสได้ใกล้ชิดหรือว่าได้ถวายงานต่อหน้าพระพักตร์ไหมคะ ไม่ไม่เคยเลยครับ อืม ไม่เคยไม่เคยเป็นสิ่งที่น่าเสียใจมากๆนะครับที่ที่มีโอกาส
แต่เราเคยเราเคยร้องเพลงให้พ่อเราเคยร้องเพลงพระราชนิพล

คำสอนหลายอย่างหรือว่าสิ่งที่ท่านเคยทำไว้เนี่ยก็คงจะอยู่ต่อไปครับ